วันนี้จริงอากาศร้อนมากนะ

ต้อนรับบรรยากาศร้อนทางการเมือง

วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่อากาศร้อนและฝนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วย
ดูเรื่องของอุณหภูมิกันก่อนเลยแหม่ร้อนตับแตกจริง
โอ้โหแดงเข้มขนาดนี้
โดยเฉพาะพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
ตาก กาญจนบุรี ลากยาวลงมา ราชบุรีและกรุงเทพมหานครวันนี้

ฝนก็ลดด้วยนะวันนี้ดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
ไม่มีเมฆที่จะทำให้เกิดฝนได้เลยค่ะทั้งประเทศ
แต่เป็นแบบนี้เฉพาะช่วงเช้าเท่านั้นก็คือตั้งแต่เวลานี้ค่ะ

เพราะเที่ยงเท่านั้นแหละฝนเริ่มมาแล้ว
มาจากภาคใต้ค่ะเริ่มจากด้านล่างก่อนเลย
แล้วจะขึ้นมาเรื่อยจนถึงนู้นแหละค่ะ

ย้ายไปแถวฝั่งตะวันออกค่ะภาคตะวันออก
วันนี้ฝนจะกระจายทั่วไป
เบาหรือหนักแตกต่างกันไปแล้วแต่ปัจจัยที่เกิดขึ้น
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในประเทศไทยก็คือหย่อมความร้อนที่ยังคงมี
ลมหนาวจากประเทศจีนรวมถึงลมใต้
ที่พัดความชื้นจากทะเลเข้าไป

ความร้อนยังคงมีอยู่ในประเทศไทย
แต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป

เสาร์อาทิตย์ จันทร์
แต่เริ่มตั้งแต่วันศุกร์พรุ่งนี้นิดหน่อยฝนจะเริ่มกลับมาแล้วค่ะ
เพราะเราไปตรวจเจอนู้นตัวแอลฝั่งตรงนู้นนะคะ
แถวทะเลจีนใต้ค่ะเป็นยอมฝนที่ตรวจจับได้

จากฝั่งตะวันออกมาที่ฝั่งตะวันตก
และสิ่งที่เขาเคลื่อนมาจุดที่เขาเคลื่อนมาคือเข้าด้านล่างค่ะ
ผ่านแหลมยวนและเนี่ยจะเข้าช่วงนี้ค่ะ
ช่วงประมาณภาคใต้ตอนล่างของไทย
เสาร์อาทิตย์จันทร์ภาคใต้
เตรียมรับมือฝนกันหน่อยแหม
อาทิตย์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็รับมือฝนกันไป
แล้วสัปดาห์หน้าเตรียมอีกทีละกัน
ฝนที่ตกลงมาค่ะภาคอีสานเขาบอกว่า

หลายคนบอกดีจังเลยจะได้ออกไปเก็บเห็ดนะคะ
เอามากินเองเอามาขายก็ได้ราคาดี
จุดนี้คืออำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเข้าป่ายูคาลิปตัสค่ะ
ไปเก็บเห็ดมีทั้งเห็ดเพาะเห็ดโคนเห็ดปลวกเห็ดดิน
ขายได้ราคาดีดีเพราะว่าที่อ่านมาทั้งหมดนี้
เป็นเห็ดยอดนิยมของผู้บริโภค
วันสองวันที่ผ่านมาหลายครอบครัวพากันไปเที่ยวค่ะ

เที่ยวน้ำตกหลายคนไปเที่ยวตามแหล่งน้ำ
นี่คือวรรณอุทยานชีหลงที่อำเภอกันทรวิชัย

พายขยักไม่ต้องลงทะเลแล้วดูเนี้ยเขาไปพายในแม่น้ำก็ได้
ชมป่าธรรมชาติรับลมเย็นๆเป็นกิจกรรมคลายร้อนที่เหมาะกับสภาพอากาศ
แต่อย่าลืมนะ ไปพายขยักแบบนี้อย่าลืม สวม เสื้อชูชีพด้วยนะคะ
ระมัดระวังค่ะกิจกรรมทางน้ำช่วงนี้
ต้องรีบไปนะเดี๋ยวฝนมานะคะและหลายคนก็บอกด้วยว่าเมื่อวานนี้ก็ฝนหลอก
แหมตั้งเขามาเลยแล้วก็พัดหายไปแต่เสียงฮึ่ม
ขอเตือนละกันจุดไหนที่มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
อย่าไปอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเพราะฟ้าอาจจะผ่าได้